จากแฮปปี้แลนด์มาวัดบางชันต่อเลยค่ะ
มามูกันต่อนะคะกับแม่แอ๊วอำภาภูสิต

ที่แบบว่าไปอัพหน้ามาแบบสวยปิ๊งเลยอะ

แม่ย่าตะเคียนเขาอยู่เต็มไปหมด

แม่ไปสักลายมือมาคุณผู้ชม
คือไปศักดิ์เมื่อวันเกิดวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

โกยทั้งงานโกยทั้งเงินสารพัด
ซื้อลอตเตอรี่แบบมั่วซั่วถูกหมดเลยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดปรากฏว่าเปิดกล้องละครมาสามเรื่อง

แม่บอกว่าฉันไม่ตกใจเลย

แม่มูไหมจ๊ะแม่ดูหน่อยสิคะ

เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มู

พอทำปั๊บแม่ก็ได้ละคร
พอไปเติมก็ได้ละคร
แล้วก็ยังถูกลอตเตอรี่สองงวดติดอีก
ตอนที่คนสนิทแม่ที่เขาขับรถให้แม่เนี่ย
เขาเป็นโควิดเมื่อตอน เดือนที่แล้วเมษา
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่อายุเขาห้าแปด

แล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยตกกับวันเกิด
เขาเรียกว่าอะไรอะวันตายของคุณพ่อครบยี่สิบห้าปี
แม่ก็ซื้อยี่สิบห้าซื้อศูนย์เก้าวันเกิดคุณพ่อ
ซื้อศูนย์เก้าอีกเจ็ดใบก็ถูก

เขาทำให้แม่ก่อนก่อนวันเกิดสิบเอ็ดเมษา
พอหลังวันเกิดเส้นแม่เปลี่ยน

ก็มีไปเรื่อยนะละครแล้วก็ปิดเร็วมาก

แต่ว่าส่วนตัวหลังไมค์นะคะนอกจากแม่โชว์หน้าแล้ว

หนึ่งสมองสองมือของพวกเราก็สร้างเงินสร้างรายได้ได้เหมือนกัน

อันนี้ก็เป็นแบบสีสันเป็นความเชื่อหนึ่งละกัน
ที่เราเอามานำเสนอให้ฟังกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ